ส่วนวันนี้สาเหตุที่นั่งอยู่ตรงนี้

เพราะว่าวันนี้มีความพิเศษมากในช่วงของครอบครัวบัวหลวง
เพราะว่ามีโครงการดีใครที่อยากจะเป็นนักลงทุนแบบมีคุณภาพ
ต้องรอติดตามเลยนะคะสำหรับโครงการนี้ค่ะ

คุณบรรณรงค์พิชยากรกรรมการผู้จัดการกิจการค้าหลักทรัพย์
แล้วก็คุณสินทนันบุญยอดผู้อำนวยการอาวุโส

ตกลงโครงการนี้เป็นยังไงคะ?
เราเป็นโครงการที่เน้นในเรื่องของการสร้างนักลงทุนคุณภาพ

ก็คือเรื่องของกระบวนการให้ความรู้กับนัก ลงทุนอืม
ในสิ่งที่จำเป็นต่อการลงทุนนะครับ
และนอกจากนั้นนะครับเรียนรู้อย่างเดียวยังไม่พอ
เราเน้นเรื่องของการลงมือทำด้วย
ลงมือทำก็คือว่าผู้ที่เข้าร่วมโครงการเนี่ย
เรียนรู้แล้วจะต้องเปิดพอร์ตแล้วก็เริ่มลงมือจริง
ก็คือลงมือซื้อหุ้นลงทุน ได้จริงนะครับ ค่ะ

โดยที่ในระหว่างโครงการ สอง เดือนเนี่ย

แล้วก็จะมีทีมงานของเราช่วยประกบให้คำแนะนำกันอยู่ด้วยตลอดโครงการนะครับ
คือการจะเป็นนักลงทุนได้เนี่ยยังไงต้องเรียนรู้

คำถามที่เชื่อว่าหลายคนที่อยากจะเป็นนักลงทุนมือใหม่ ยากไหมคะ?

ยากกว่านะครับ ถ้าเราไม่รู้จักการลงทุน นะครับ อืม
เพราะว่าผมเชื่อว่าเราจะอยู่ได้อย่างยากลำบากมากขึ้นในอนาคตนะครับ
ถ้าเราไม่ได้รู้จักเรื่องการลงทุน
เพราะด้วยภาวะอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำอยู่ตอนนี้นะครับ
ทุกท่านก็คงเริ่มรู้สึกกันอยู่แล้วนะครับ
สองคือในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อที่สูงขึ้นเรื่อยๆ
ใครจะไปรู้ครับว่าภาวะแบบนี้จะอยู่อีกนานแค่ไหน
เพราะฉะนั้นผมว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่ทุกคนจะต้องหันมาใส่ใจ
กับเรื่องการออมการลงทุนของตัวเอง
ทำยังไงให้เราอยู่รอดภายในอนาคตได้อยู่ในวัยเกษียณได้
การปูความรู้ความการลงทุนที่ถูกต้องเนี่ย
จะทำให้โอกาสคุณเป็นแมงเม่าเนี่ยหายไป

คือถ้าเกิดว่าโครงการนี้เนี่ยก็คือจะเรียกว่าสอนตั้งแต่เริ่มต้นลงทุน
ว่าจะต้องทำยังไงศึกษาอะไรแบบไหน

ผมเรียนว่าเหมาะกับคนทุกเพศทุกวัยนะครับ
ที่ใส่ใจเรื่องของการลงทุนของตัวเอง
การดูแลเงินออมของตัวเองนะครับ
การดูแลเรื่องการสร้างความมั่งคั่งเป็นเรื่องที่สำคัญ
แล้วก็เป็นได้ประโยชน์กับผู้ลงทุนในทุกวัยแน่นะครับ
โอเคอาจจะอยากให้สำหรับผู้ที่มีความ ใช้อินเทอร์เน็ตเป็นหน่อย

เพราะว่าการเรียนรู้ของเราเนี่ยจะเป็นการเรียนรู้แบบออนไลน์นะครับ
เพราะฉะนั้นจะอยู่ตรงไหนของเมืองไทยเอ่ออยู่เมืองนอกก็เรียนรู้ได้เช่นกันนะครับ
คือผ่านออนไลน์เลยไม่ได้เหมือนว่าไปรวมตัวกันแล้วก็ไปอบรมแบบนั้นเหรอคะ?

ส่วนการรวมตัวแบบมาเจอผู้คนรวมกันเนี่ยก็จะมีครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีสัมมนาย่อยอีกเป็นช่วงๆเป็นเวิร์กช็อปให้กับนักลงทุน
ก็จะมาพูดมาคุยกับทีมงานของหลักทรัพย์บัวหลวงเราได้ครับ
กับว่ามีคนอยู่พร้อมครบวงจรเลย
ทีนี้ถามคุณสินธนันหน่อยดีกว่าสำหรับชื่อภาษาไทย
ใช้ชื่อว่าเทรดสะบัดฟัดฝรั่ง

ว่าตลาดหุ้นไทยมีนักลงทุนประกอบด้วยกัน สี่ ประเภท

นักทุนรายย่อยกองทุน แล้วก็ prop trade นะครับ
จริงๆปีนี้ต่างชาติซื้อไปแสนกว่าล้านนะครับ
ซื้ออย่างเดียวเลยนะตั้งแต่ต้นปีนะครับ
แต่ที่น่าตกใจยิ่งกว่าก็คือคนที่ขายให้กับฝรั่งเนี่ย

ก็คือพวกเรานี่แหละขายหุ้นให้กับฝรั่ง
ขณะที่กองทุนกับอีกสองท่านเนี่ยไม่ค่อยทำอะไร
ค่ะ action เขาไม่ค่อยจะมีอะไรนะครับ
ก็เลยเป็นที่มาว่าเราจะจับตา fund flow ของเงินที่ไหล
เข้าตลาดหุ้นไทยเนี่ยยังไงนะครับ
ก็เลยมาสร้างกระบวนการเรียนรู้กับเรา
แล้วที่ว่าฟัดฝรั่งในที่นี้คือเราจะไปซื้อแข่งกับเขาหรือยังไงคะ
อันดับแรกนะครับ ถ้าเกิดฝรั่งอยากซื้อ
ถ้าเราไม่อยากขาย เราก็อาจจะได้ราคาที่สูงขึ้นนะ อืม
ได้ด้วยเหรอคะ นะครับเพราะคนอยากซื้อนะครับ
แต่เรามีหุ้นอยู่เพราะนักลงทุนภายในประเทศเนี่ย

ก็ถ้ามาเรียนรู้ว่าวิธีการที่จะทำให้เราขายได้ราคาดีๆเนี่ยทำยังไงได้บ้างนะครับ
ซึ่งเป็นการรวมตัวของหุ้นที่คล้ายๆกับฝรั่งลงทุน
ถ้าเกิดคุณเลือกหุ้นไม่เป็นเนี่ยมาเรียนรู้ในโครงการนี้

เท่ากับว่าเป็นการถือหุ้นที่มีอยู่ในมืออย่างชาญฉลาดมากขึ้น

แล้วก็เรียกว่าเทรดให้เป็นมากขึ้น

สองทางเลยครับคุณมิ้นคือพยายามลงทุนให้ได้ดีนะครับ
หรืออย่างที่เราเคยได้ยินครับถ้าชนะเขาไม่ได้ก็เป็นเพื่อนเขาซะ
เพราะฉะนั้นก็ซื้อกองทุนแบบที่ฝรั่งเขาซื้อนะครับ
เพราะว่ากองทุนนี้คุณมีเงินหมื่นบาท
เสมือนคุณมีหุ้นอยู่ สามสิบเอ็ด ตัวอยู่ข้างใต้กองทุนเลย

แล้วก็เป็นการคัดเลือกที่สบายใจครับ
ถือตะกร้าหุ้นตามแบบฝรั่งเขาเลยนะครับ
อันนี้ดูน่าสนใจดูเหมือนเดินตามหลังผู้ใหญ่มาไม่กันนะคะ

ทีนี้งั้นถามหน่อยอย่างสมมุติถ้าพูดถึงในแง่ของผลลัพธ์ที่
คนที่เข้ามาร่วมโครงการเขาคาดหวังเนี่ย
เขาจะได้อะไรกลับไปจากโครงการนี้บ้างคะ
อันดับแรกเลยเนี่ยเวลาคนอยากลงทุนในหุ้น
ทุกคนบอกว่าอุ๊ยยาก เลือก หุ้นก็ ยาก เทรดก็ยากอืม ยากจริงๆกลัว
ใช่ไหมครับแต่จริงๆถ้าเกิดมาเรียนในโครงการเราจะปูพื้นเลยว่า
คุณต้องเลือกหุ้นแบบไหนในการลงทุน ง่ายๆเอาแบบฝรั่งก็ยังได้นะ นะครับ อันดับที่ สอง จังหวะในการลงทุนล่ะนะครับ อืม ค่ะ
ยกตัวอย่างถ้าเกิด fund flow เข้าปีนี้ ถ้าเราถือและอดทนรวยได้อีกหน่อย เร
อาจจะได้กำไรเพิ่มก็ได้ เพราะเงินต่างชาติยังไม่หยุดนะครับ
แล้วปีนี้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยให้ผลตอบแทนเนี่ยสูงสุดสูงที่สุดในโลกนะ

ใช่เพราะว่าตอนนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับตลาดหุ้นไทย
ถ้าเทียบกับในเนื้อหอมมากๆนะครับ

อันดับที่สามเนี่ยปัจจุบันเป็นคนออนไลน์หมดแล้วนะครับ
ก็สิ่งนี้แหละที่คุณควรเรียนรู้
การลงทุนผ่านระบบออนไลน์ผ่านมือถือผ่านอินเทอร์เน็ต
การใช้เครื่องไม้เครื่องมือทั้งหมดนะครับ

คุณได้ฝึกการลงทุนจริงในตลาดหุ้นไทย

เราแบบว่ามีความสามารถแล้วก็มีกำลังทรัพย์มากน้อยแค่ไหน
ใช่ แนวแนวคิดของเราคือรู้จริงกับสนามจริงครับทีนี้

หรือมีการประกวดมีผู้ชนะอะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะ?

แต่เคยไปดูหรือเปล่าว่าเพื่อนบ้านเราเนี่ยที่เวียดนามอะทำไมเขาถึงเนื้อหอม

คือประชากรเยอะกว่า นะครับอ๋อ

เหมือนเราสักประมาณ ห้า ปีที่แล้ว
แต่ผมเชื่อว่าอนาคตเขาก็เติบโตค่อนข้างสูง
ที่บอกว่าผู้ชนะเนี่ย อ่านะครับ
จริงๆ เราไม่ได้บอกว่าคุณได้กำไรสูงสุดก็ชนะนะ เออ
เรามีค่าตัวหนึ่งเขาเรียกว่าค่าของการคาดหวัง
ว่าคุณจะลงทุนอย่างถูกต้องหรือเปล่านะครับ
ก็ประกอบด้วยตัวเลขหลายอย่างเหมือนกัน
ว่าถ้าเกิดคุณได้ค่าความคาดหวังสูง
สิ่งที่คุณทำเนี่ยค่อนข้างถูกต้อง

ก็คือจะเน้นที่เรื่องของวิธีการ

สำคัญที่สุดคือวิธีการที่เราใช้ในการที่จะลงทุนในการเทรดต่าง

ต้องไปดูรายละเอียดดูเรียกว่าศึกษาข้อมูล

slash the stock master ได้เลยนะครับ

หรือติดต่อไปที่ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ก็ได้นะครับ

ว่าทำไมเราทุกคนห้ามพลาด

โดยเฉพาะในตลาดหุ้นไม่ใช่เรื่องของการพนัน

มันมีหลายผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่มีประโยชน์
และเหมาะกับนักลงทุนในแต่ละรูปแบบนะครับ

แล้วก็เรื่องในสิ่งที่เหมาะสมสำหรับท่าน
ผมเชื่อว่าการลงทุนจะให้ผลตอบแทนที่ดี

นะครับเพราะฉะนั้นมาเริ่มเรียนรู้ที่นี่ครับ

ก็คือการเรียนรู้ในการลงทุนเนี่ยผมเชื่อว่าใกล้ตัวที่สุดแล้ว
อนาคตคุณยิ่งต้องลงทุนนะครับยิ่งในยุคแบบนี้ด้วย
นะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยมาลองเรียนรู้พื้นฐานจริง
แล้วก็ลงมือปฏิบัติจริง ๆ ในโครงการของเราครับ

การลงทุนมีความเสี่ยงแต่อาจจะเสี่ยงน้อยลง

วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากนะคะ
คุณบรรณรงค์พิชยากร

แล้วก็คุณสินทนันบุญยอดผู้อำนวยการอาวุโส

ก็ยังจะเจอกับทางด้านครอบครัวของบัวหลวงแบบนี้

เดี๋ยวรอดูกันว่าจะมีเรื่องอะไรมาอัปเดตกัน